เหมือนผู้ชายคนหนึ่งที่โลกโซเชียลนะครับ
เขาเอาคลิปผู้ชายคนนี้มาเผยแพร่
แล้วก็บอกว่ากลางคับซอย
เป็นการกลางคับซอยของข้าราชการระดับ
แล้วก็เอาคลิปนี้มาแชร์และคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลย
คุณผู้ชมไปดูความกลางคับซอยนี้เป็นยังไงนะครับ
ไปดูกันฮะ เปิดเปิดนี้ได้ไหม ใครใคร

ก็ห้ามก็ห้ามข้าวเขาแค่บอกว่าวันเว่ครับ วันเว่ แต่ผมผมเข้าไปจอดตรงนี้ได้ไหม ผมผมผมอยากรู้ใครเป็นผู้จัดการผมอยากรู้ใครผมอยาก พี่ต้องเข้าทางนู้นเลย
ลูกให้เป็นคนจัดการตรงนี้บอกผู้จัดการมา เออบอกมาเดี๋ยวมาเจอที่โรงแรมนะ เดี๋ยวให้มาเจอที่โรงแรมนะเดี๋ยวผมรออยู่ บอกผู้จัดการหน่อย ได้แต่ว่าต้องเข้าลูก มาแล้ว รอนี่เลย
โอ้คุณอันนี้คือมันเป็นช่วงหลังแล้วนะ

เห็นผู้ชายเสื้อสีขาวคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วรอปภไปห้ามเพราะเห็นเส้นที่ถนนไหม

คือการขี่ย้อนสอนของเขามาแล้วมันอันตรายนะฮะ
แล้วก็นี่แหละครับรอปภไปห้าม
เขาก็ไม่ฟังบอกผู้จัดการอยู่ไหนเอามาคุยสิ
ยิ่งใหญ่ชิบ จุดพูดไม่ได้
เลยเนอะท่านผอจุดเมืองป่าตอง

ชอบง่ายมักง่ายย้อนทางย้อนเลนออก
แล้วทำไมแล้วท่านผอเป็นอะไรล่ะครับ
เป็นอะไรครับท่านเข้าเป็นที่เป็นทางได้ไหม

รอปภเขาทำตามหน้าที่รอปภเขาก็อธิบาย
แต่ว่าพอคนนี้ไม่ยอมฟัง
คิดว่าคนระดับนี้ไม่ยอมฟัง
แต่มาบอกรอปภบอกให้ไปเรียกผู้จัดการมาคุยด้วย
ระดับเดียวกันอะไรอย่างนี้ก็มีการโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าเมื่อผู้มีตำแหน่งหน้าที่ไม่สนใจความถูกต้อง
เอาแต่ถูกใจตัวเองว่าอย่างไรล่ะครับ
ท่านผอวงเล็บว่าจะเป็นผอส่วนไหนส่วนนู้นส่วนนี้
ค่อยว่ากันอีกทีแต่ขอเอามาโพสต์ไว้ก่อนนะฮะ
แต่เห็นบอกว่าเป็นผอกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองป่าตอง
คือชาวเน็ตเขาให้ข้อมูลนะส่วนถนนเส้นนี้
ก็เป็นถนนภาระจำยอมเจ้าของที่ดินเนี่ย
นุญาตให้ใช้เป็นทางสาธารณะได้
แต่ต้องอยู่ในระเบียบของเจ้าของที่ด้วย
คือถ้าเกิดว่าขับย้อนสอนไปเนี่ยจะไปทะลุออกถนนบางลาป่าตองค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาขับย้อนสอน
บางคนก็บอกว่าเพราะว่ารอปภกลัวจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า

แล้วหลายคนนะก็ชื่นชมการทำหน้าที่ของรอปภ.

แล้วผู้ชายคนนี้ที่มา โวยวาย เนี่ย ที่ เข้าไปเติม รู้สึก

คือเขาจะขี่เข้าไปในซอยนี้เพื่อไปจอดที่หน้าโรงแรม
นะฮะแล้วทีนี้รอปภเห็นรอปภก็เลยห้ามปรามไว้

ในโซเชียลบอกว่าทำไมไม่พูดกับรอปภเขาดี
ว่าผมขอขับเข้าไปจอดแค่นี้เองครับ
เรื่องนี้มันก็จบผมยอมรับผิดอะไรเรื่องนี้มันก็จบซะนะครับ

เป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลค่ะ